และอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อย
คุณเคยพาลูกหลานไปตัดผมไหม?
โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กโอ้โหบางคนไม่กล้าตัด

เหมือนเหตุการณ์นี้นะครับคุณพ่อพาลูกน้อยจะไปตัดผม
ปรากฏว่าเด็กไม่อยากตัดผม
ทำยังไงก็ไม่ยอมตัดแต่คุณผู้ชมสุดท้ายตัดได้
เพราะดูในคลิปนะฮะ
อีกครั้งอีกครั้งเดี๋ยวครั้งเดี๋ยว ข้างเดียวข้างเดียว
ได้นะ
พี่บุ๊คคือคนวิจารณ์คลิปนี้เยอะมากนะว่า
มันใช่วิธีการที่ถูกต้องแล้วหรือ
กลัวมากอะแล้วไปบังคับเขาแบบนี้นะ
ใช่เด็กเหมือนร้องขอชีวิตเลยนะ
คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้พอลงโซเชียล

นี่ฮะคลิปที่บันทึกไว้และถูกแชร์ในโซเชียลนะครับ
คุณพ่อพาลูกชายมาตัดผมก็รู้เจตนาของคุณพ่อนะ
คือเด็กอาจจะต้องไปโรงเรียนต้องตัดผมให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ
แต่ลูกชายกลัวการตัดผมมากแต่สุดท้าย
ทั้งคุณพ่อทั้งผู้ปกครองทั้งช่างกดเด็กไว้แบบนี้
เด็กร้องขอพี่ครับพี่ครับเหมือนร้องขอชีวิตแหละนะฮะ
อ้อนวอนทั้งกรีดร้องนะฮะเสียงดังสนั่นร้าน
แต่สุดท้ายช่างตัดผมก็ต้องหยุดตัด
คือตัดได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ
ภายหลังคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปอย่างที่คุณมิ้วบอกเลย
ชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นมากเลยนะฮะ
ก็ว่าสงสารเด็กส่วนใหญ่คิดเห็นตรงกันเลย
บอกสงสารเด็กเหมือนไปบังคับขู่เข็นเด็กเลยนะครับ
เด็กเจอแบบนี้เดี๋ยวเด็กจะกลายเป็นเรื่องที่ฝังใจ
จะกลัวการตัดผมไปตลอดชีวิตนะฮะ
บางคนบอกว่าสงสัยน้องจะกลัวเสียงไอ้ปัตตาเลี่ยน

กลัวการตัดผมมันถูกหนังศีรษะอะไรแบบนี้นะฮะ

คนก็กลัวอย่างนี้บางคนกลัวอีกอย่างหนึ่ง
แต่วิธีการแก้ปัญหาแก้ไขความกลัว

ใช่นะฮะนี่บางคนบอกว่าโห
อันนี้ต้องพาน้องไปหาคุณหมอปรึกษาเรื่องของจิตใจด้วยหรือเปล่า

ทีมข่าวนิวโชว์ของเราก็สอบถามไปยัง
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะฮะ
หรือว่าหมอก๊อฟหมอก๊อฟเอง
ดูจากคลิปแล้วในมุมมองของหมอนะ

เด็กถูกกดหรือว่ารู้สึกว่าถูกข่มเหงครับ
เพราะการที่ทั้งพ่อเด็กทั้งช่างตัดผมจับ
แล้วก็กดตัวเด็กเอาไว้เพื่อการตัดผมให้สำเร็จ

ทำให้น้องเกิดอาการแพนิกนะครับ
ดูแล้วเกิดจากความกลัวขั้นสุดเลยหมอก๊อฟบอกแบบนี้
ซึ่งความจริงแล้วน้องอาจจะกลัวแค่เสียงหรือว่ากลัวไอ้ปัตเตอร์เลียน
แต่จริงพ่อควรจะถามน้อง ถึงสาเหตุของการกลัว
แล้วก็ต้องอธิบายค่อยอธิบายนะครับ

รวมถึงต้องอธิบายถึงความจำเป็นของการตัดผม
หมอก๊อฟบอกเท่าที่เห็นเป็นการบังคับน้องเลย

การทำแบบนี้จะมีผลระยะยาว
ให้เด็กมีความรู้สึกที่ฝังลึกลงไปอีกนะ
ฟังเสียงหมอก๊อฟอธิบายนะครับ
สาเหตุนะครับอาจจะเพราะว่าน้องเคยตกใจ
เคยกลัวเคยเจอเสียงแบบนี้มาก่อน
แต่ถ้าเราไปกระตุ้นแบบนี้ซ้ำบ่อย
มันจะกลายเป็นปมฝังใจนะครับ
ทำให้เด็กเนี่ยอนาคตกลายเป็นคนที่เก็บกฎ

อย่างเช่นที่เคยเจอกันในผู้คดีนักโทษที่ฆ่าต่อเนื่องนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยครอบครัวจะมีปัญหา
จะมีความเก็บกฎจะถูกกระทำจะถูกความ

ความรู้สึกเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคุณนะ
ต้องอาศัยการพูดคุยกันการอธิบายแทนการบังคับจิตใจนะฮะ
เพราะจะทำให้เกิดปมในใจของเด็กนะครับ
ไม่เป็นผลดีต่อการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคต
เห็นคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาเหมือนกันนะครับ
บอกว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเด็กเลยนะเนี่ย
ค่ะเป็นห่วงสภาพจิตใจเด็กไงพี่บุ๊
เหมือนที่คุณหมอบอกเนาะ เรื่องแบบ นี้ต้องใช้เหตุใช้ผลกันใช่ จริงฮะ ครับ